อีกหนึ่งคู่ก็เป็นคู่รักสายนักวิ่งเหมือนกันนะคะ
สำหรับคุณอะไรนะคุณหญิงกับคุณตุลคุณหญิงรัฐานั่นเองนะคะ

ก็บอกเลยว่าเขากำลังจะมีข่าวดีกันไป

แลนเนี่ยมีให้หลายคนได้ติดตามกันด้วย
ก็เลยมาสอบถามความคืบหน้าหน่อยละกันเนาะ
งานตอนนี้เป็นไปมาถึงไหนแล้วค่ะ
ซึ่งหญิงเองก็บอกว่าไปถามฝ่ายชายดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเธอเองก็ยังไม่รู้กำหนดการเหมือนกัน
ว่าอะไรยังไงเมื่อไหร่แต่ก็มีคุยกันไว้บ้าง
ก็แอบลุ้นเบาด้วยนะคะว่าจะได้แต่งงานปีหน้า
ตามที่หมอดูทำนายเอาไว้นั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องทายาทที่หลายคนเป็นกังวลแทนเธอ
เพราะว่าตอนนี้ก็สามกว่าแล้วเนาะ

เจ้าตัวก็บอกว่าไม่กดดันเรื่องนี้สักนิดค่ะ
เพราะว่าเรื่องลูกในหัวเนี่ยยังไม่ได้คิดค่ะ

พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเจอนักข่าวบอกปัดมาทางพี่เลย

แต่หมอดูทักพี่ว่า น่าจะสำ
แปดแต่ว่าตอนนี้พี่ก็ถ้านับจีนตอนนี้พี่สามเจ็ด

ทักมาตลอดชีวิตว่าช่วงนี้แหละ
หญิงจะไม่ได้แต่งแบบต้นสามสิบนะ

แต่ว่า คิดว่าถ้ามาโดยธรรมชาติ

แต่ถ้าไม่มาก็ถือว่าเราคงไม่มีกรรมแล้ว

มันก็เลยไม่ได้มีความกดดันว่าต้องรีบแต่ง

เป็นกำลังใจให้หวังว่าจะมีข่าวดีตามที่หมอดูบอกนะคะ
มีแต่คนถามเพราะว่าอะไรฝั่งฝ่ายชายแฮปปี้
ฝั่งแม่คุณหญิงก็แฮปปี้นะคะก็รอลุ้นกันต่อไป